อันดับ หนึ่งถึงห้า เมื่อวานประกอบไปด้วย
หนึ่งครับบอลไทยนะครับตามอันดับสองคืออีรักษ์ไทย

ก็เป็นธรรมดาช่วงนี้ภาพยนตร์เขากำลังเข้าฉายอยู่นะครับ
ดับสี่ก็เป็นดูทีวี

ส่วนใหญ่เนี่ยจะวนอยู่กับฟุตบอลนี่แหละ

เขาบอกเลยน้องเฟื่องระดา
โอ้โหคนนี้พิธีกรรายการข่าวเช้า
ข่าวเช้าข่าวชัดโซเชียลครับในช่วงสายตรวจโซเชียล

ได้โพสต์บนอินสตราแกรมของตัวเองด้วยนะ

พร้อมกับมีการเพ้นที่แก้มขวา
ผมเห็นแบบนี้แล้วไทยไม่น่าแพ้บอกเลย
นี่คุณติดตามไม่จริงนี่อันนี้เขาเป็นภาพเดิมปะเนี่ย
นี่เป็นคุณรู้ไหมนั่นเป็นเสื้อทีมชาติอิตาลี
เฮ้ยไม่ใช่ อิตาลีเหรอ เป็นภาพเดิมนะครับ
นี่ครับคุณชนะเตรียมคอนเทนต์อันนี้มาเอง
ผมบอกว่าให้ยกข่าวนี้ทิ้งแต่คุณชนะบอกว่าผมขออ่านได้ไหม

บอกเลยว่าไทยไม่น่าแพ้จริง

กวินธรรมสัจจานันทร์นะครับผู้สาประตูทีมชาติไทยที่
ถูกเลเซอร์สีเขียวส่องรบกวนนะครับจากแฟนบอล

ทีมชาติไทยให้สู้แล้วก็จะรอเชียร์ในรอบ สิบสอง ทีมสุดท้ายโซนเอเชียต่อไปครับ
อะขณะที่แฟนบอลอีกรายที่อาการยังคั่งค้างอยู่นะครับ
เขาก็ออกมาทวิตบอกว่า ประมาณว่า อีรักษ์เนี่ย
ทำประตูได้ตีเสมอเป็นสองประตูต่อสองแต่ถ้าเกิดอีรักยังไม่ยิงเนี่ย
ตอนที่โดนนำสองหนึ่งกรรมการน่าจะยังไม่เป่าหมดเวลา

ของทางฟีฟ่าก็ได้อัพรูปนะครับ
ก็สื่อถึงความหมายว่าแฟนของเขากำลังตั้งคันนะครับ
แล้วก็แสดงความยินดีที่ไทยนั้นผ่านเข้าสู่รอบ สิบสอง ทีมสุดท้าย
ซึ่งเสมออีรักษ์เนี่ยก็ถือว่าเป็นอะไรที่ค่อนข้าง
เซอร์ไพรส์สำหรับผลงานของทีมไทยในการเป็นแชมป์กลุ่มเลยนะครับ

ผมบอกไว้เลยนี่คือเทคนิคในการทำงานนิเทศศาสตร์นะครับ

ครับ คืออัพแทบมาทันทีเลยครับ

หลังจากที่สามารถการันตีการผ่านเข้าสู่รอบ สิบสอง ทีมสุดท้ายในศึกฟุตบอลโลก
รอบคัดเลือกโซนเอเชียได้สำเร็จนะครับ
หลังจากเมื่อวานนี้บุกไปเสมอกับอีรักษ์สองต่อสอง

ขอร้องครับและบทสุดท้ายสำเร็จ
สงสัยเลยหวังว่าได้

แกจะทำได้ทุกคนที่ยอมที่สุด